เป็นเรื่องเตือนภัยค่ะสำหรับคนที่ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือช่างที่มันเสี่ยงอันตราย
ครับเพราะบางช่วงจังหวะมันแค่เสี้ยววินาทีเดียวจริงจริง
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะคะที่ชนบุรีผู้ชายคนนึงเขากำลังใช้หินเจียนมาเจียนใบมีดที่เป็นมีดเหล็กเครื่องตัดย่าค่ะ ครับ
พอมันแรงมานะกระแทกเข้าตัวเนี่ยโอ้โห เวลามันทำงานแล้วมันเจียนเหล็กนะมันจะฟี
นี่แบบอ๋อนี่แบบไฟดูดเลยต้องปล่อยมืออย่างนี้หรอ?
ก็พยายามจะซ่อมเอาเทปมาพันเห็นไหมที่สายไฟ

ใช่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไฟรั่วไง

ตำรวจสพบ้านบึงได้รับแจ้งนะคะว่ามีคนถูกเครื่องมือหินเจียนบาด
บาดเจ็บสาหัสเข้าไปตรวจสอบพร้อมกู้ภัย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หกทับสองหมู่หนึ่งอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
คนเจ็บก็คือนายประวิทย์ไรปิ่นอายุห้าสิบ
มีแผลฉีกขาดเป็นแบบแผลลึกแผลใหญ่เลยคุณผู้ชมที่หน้าอกกับแขนซ้าย
หมดสติสาหัสอยู่ในบ้านนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาลบ้านบึงแต่สุดท้าย
ทนไม่ไหวแผลมันลึกจริงแผลใหญ่เสียชีวิตเลยนะคะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอเครื่องเจียนโลหะไฟฟ้า
ยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยอะวางอยู่บนโต๊ะหินอ่อน
สายไฟมีรอยขาด แล้วก็มีคราบเลือดบนพื้นเต็มเลยนะคะ
มีเครื่องตัดย่าอยู่หนึ่งเครื่องวางอยู่ที่พื้นค่ะ
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราก็ไปที่บ้านที่เกิดเหตุ
ไปคุยกับพ่อของผู้ตายนายวิจารณ์ไรปิ่นอายุ
คุณพ่อบอกเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง แต่ช่วยไม่ได้พ่อเองเดินไม่ได้ค่ะ
ทำได้แค่ตะโกนเรียกลูกชายคนโตให้มาช่วยแต่กว่าจะมาช่วยมันไม่ทัน
เพราะว่าไฟยังรั่วอยู่เลยไม่รู้จะช่วยไปจับอะไรตรงไหนอะ
พ่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะลูกชายก็พาไปอาบน้ำ

แล้วลูกชายก็ไปยกเครื่องตัดย่ามาเจียนใบมีด

ตอนนั้นเนี่ยลูกชายตัวเปียกค่ะครับ
ไม่ได้ใส่เสื้อด้วยไม่ได้ใส่รองเท้าด้วย
เจียนไปสักพักประกายไฟที่สายไฟมันมี
แล้วกระแสไฟก็วิ่งเข้าตัว
เครื่องเจียนหลุดมือเหวี่ยงมาโดนที่อกที่แขนซ้าย
แล้วแผลมันคงลึกแผลใหญ่มากเลือดพุ่งอะ

พ่อบอกหันไปเห็นลูกชายชักกระตุกก่อนจะนิ่งไปอะ
ตกใจทำอะไรไม่ได้พ่อเดินไม่ได้ไง
ก็ได้แต่ตะโกนเรียกลูกอีกคนให้มาช่วยอะค่ะ
ญาติก็ไปติดต่อรับศพที่โรงพยาบาลบ้านบึงนะคะ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพยอม
ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีรดน้ำศพเย็นนี้
ทีมข่าวก็ไปคุยกับลูกสาวของผู้ตาย
นางสาวจารุวัลไรปิ่นอายุ๒๖
ลูกสาวของผู้ตายก็บอกว่าปกติพ่อก็ใช้เครื่องมือพวกนี้อย่างชำนาญมากนะ
แต่อาจจะเป็นเพราะความประมาทจริงนั่นแหละ
ก่อนจะใช้งานครั้งนี้ไม่ได้ตรวจเช็คอุปกรณ์แล้วก็ไม่ได้ป้องกันตัวเอง
มารู้ทีหลังว่าเครื่องหินเจียนตัวนี้สายไฟชำรุดคือพ่อพยายามซ่อมมาหลายครั้งแล้ว
เทปสีดำพันสายไฟอยู่หลายรอบ
พยายามจะซ่อมเบื้องต้นเพื่อให้ใช้งานได้อะค่ะ

ลูกสาวก็เลยบอกว่าอยากจะให้กรณีนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะ

เขาก็หลับไปเลยเขาไม่ตื่นแล้ว ตำรวจกับกู้ภัยก็บอกว่าเนี่ยแหละค่ะ
สาเหตุมาจากไฟรั่วถูกไฟช็อตแล้วก็เครื่องหินเจียนมันเหวี่ยงมาใส่
นะคะเพราะว่าตามตัวเนี่ยมีรอยแผลที่หน้าอก
แขนซ้ายมีรอยไหม้ด้วยเดี๋ยวจะมีการชาปนกิจศพวันจันทร์